ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะโดนยิงตายอย่างน่าอนาจ
ริมรั้วบ้านกลางดึกเมื่อคืนนี้ครับ

ก็เลยไปตรวจสอบแล้วผู้ตายเห็นว่าป่วยจิตด้วยนะฮะ

ตำรวจสพเสริมงามในพื้นที่จังหวัดลำปางครับ
ไปตรวจสอบพบศพชายอายุ หกสิบสาม ปี
นอนตายอยู่ใกล้กับรัวบ้านตรงจุดนี้นะฮะ
เป็นพื้นที่ติดกับถนนลูกรังในหมู่บ้าน
สภาพศพถูกยิงเข้าที่ต้นขาซ้ายแล้วไปตัดเส้นเลือดใหญ่
นอนหงายตายจมกองเลือดครับ
และใกล้กับศพมีมีดขอตกอยู่หนึ่งด้าม

ชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองอยู่ที่คอกวัว
ได้ยินเสียงปืนดังสามนัดปั้งปั้งปั้ง

ผิดวิสัยในการยิงล่าสัตว์

ก็เจอศพของผู้ชายคนนั้นนอนตายอยู่ข้างรั้ว

ผู้ตายป่วยจิตเวทมาหลายปีแล้ว
ไปไหนมาไหนจะพกมีดขอติดตัวเป็นประจำ
ก็คาดว่ามีดขอด้ามที่ตกอยู่ใกล้กับศพ

ที่พกพาไปไหนต่อไหนด้วยนะฮะ

มีข้อมูลบอกว่าผู้ตายเนี่ยชอบพูดจาละรานชาวบ้าน
บางทีก็แบบเหมือนกับถือมีดทำท่าจะไล่อะ

ผมมานี่ มีหมาสองตัวมันเห่า
ผมก็ส่องไปดู

ผมไปเข้าไปผมก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่ง

ไม่เห็นผมไม่เห็น

ก็มาดูตอนที่ได้ยินเสียงปืนดังเสร็จแล้ว
แล้วก็มาดูก็ตกใจเจอศพเนี่ยนะฮะ
วันนี้คุณไกด์ธนกรนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
พบว่าบ้านผู้ตายอยู่ไม่ห่างจากจุดที่เจอศพเท่าไหร่นักนะฮะ

ภายในบ้านไปเจอพวกแผงยาเก่าๆอยู่เยอะเลยครับ
นี่นะฮะ ต่อมาตำรวจก็ลงพื้นที่หาพยานหลักฐานเพิ่ม
หลังจากพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ริมรั้วเนี่ยสามปลอก

จากนั้นตำรวจไปค้นบ้านของในเส้น
คราวนี้จะเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านแล้ว
ที่จะต้องไปเชิญตัวมาสอบปากคำ
ในเส้นเป็นเพื่อนบ้านอยู่ติดกัน

แล้วก็นำตัวไปสอบต่อที่โรงพัก
บอกว่าผมไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นนะ
เพราะตอนที่เกิดเรื่องผมไม่ได้อยู่บ้าน
ผมย้ายออกไปอยู่ที่อื่นมานานกว่าเดือนนึงแล้ว
ทนไม่ไหวหรอกคนตายเขาชอบข่มขู่
แล้วถือมีดไล่ฟันไล่ทำร้ายคนนู้นคนนี้
ผมเลยย้ายออกไปอยู่ที่อื่นฮะ

จากนั้นตำรวจขยับไปตรวจต่อ

ในก้อเป็นน้องชายของคนเมื่อกี้
น้องชายของในเส้น บ้านก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับ

หลังจากที่ได้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้
ในเส้นเนี่ยเขานำอาวุธปืนแก๊ปสองกระบอกเป็นปืนแก๊ปยาว
ไปฝากไว้ที่บ้านน้องชายก็คือบ้านของนายก้อ
คุณผู้ชมมิ้นดูภาพหน้าจอนี้นะฮะ
คือบ้านของผู้ตายจุดที่พบศพอยู่ไม่ไกลกัน
แล้วขยับมาหน่อยก็จะเป็นบ้านของในเส้น
ที่ไปคุยก่อนหน้านั้นซึ่งมีน้องชายคือในก้อ
จุดที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ อยู่ในละแวกแถบๆนั้นครับ
ตรวจค้นไม่ก็พบอาวุธปืนซ่อนไว้ในกอไผ่หลังบ้านในก้อนะฮะ
และพบในสวนของในเส้นด้วยอีกหนึ่งกระบอก
กลายเป็นว่าตอนนี้เจอปืนรวมแล้วสามกระบอกแบบที่เห็นเนี่ยครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดไว้ตรวจสอบและคุมตัวพี่ชายกับน้องชาย
ก็คือทั้งในเส้นและในก้อไปโรงพักสอบเพิ่มเติมครับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนางเพลอายุห้าสิบ
นางเพลเป็นเมียของนายก้อตัวละครเยอะหน่อยนะฮะ ค่ะ
ที่ตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย นางเพนยืนยันว่า
ในก้อไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตอนที่เกิดเหตุเธอเนี่ยทำกับ
ยินเสียงปืนดังสามนัดเพื่อนบ้านชื่อว่าในวัยเขาได้ยิน
เสียงปืนเนี่ยวิ่งมาที่บ้านเลยแล้วก็ชวนผัวเธอออกไปดู
แล้วก็ไปพบศพถูกยิงตาย ยอมรับว่าก่อนหน้านี้หนึ่งวัน มี
ปัญหากับผู้ตายจริงเพราะว่าผู้ตายไม่ชอบให้ใครไปยุ่ง
สูงสิงกับพี่สาวของเขา จนถึงขั้นว่าถือมีดไล่ฟัน จึง
ไปแจ้งความกับตำรวจฮะลองฟังเพิ่มเติมครับ
แกเป็นคนยังไงแม่ โอ้เป็นคนอารมณ์ร้ายเนาะ ไม่วันอีมันก็อยู่ตาม
ปกติของมันอะถ้าตอนกลางคืนปุ่นแถวนี้นี่อยู่ประจ
ได้ล็อกประตูกันหมดอะ อ๋อต้องปิดบ้านนอนเลย เขาทะเลาะ
ใครบ้างระแวกเนี้ยทุกบ้านเลยไหมมันจะมันจะว่าทุกบ้าน
มันก็บ่มีถ้าคนที่มีมันมีอคติกับอะ เรื่องอะไร
เรื่องเนี่ยมีแต่เรื่องเดียวเนี่ย เรื่องพี่สาวเนี่ยนะ
นะเนี่ยแต่ก่อนอะพี่สาวมันสอบทำขนมกับป้าลุงพันอะ
ชอบมานอนกินข้าวกินอย่างบ้านแกเนี่ย อ๋อก็เลยไม่ชอบว่า
ใครไปยุ่งกับพี่สาวเขา วันนี้ครอบครัวผู้ตายก็รับศพไป
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนะฮะ หลังจากนั้นครับทีมข่าวของเรา
ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องชายผู้ตายครับนายเจริญทรัพย์
เขาบอกว่าพี่ชายเนี่ยเลิกกับเมียมาหลายปีแล้วแล้วก็
มาอยู่กับตัวน้องนะฮะผ่านมาเนี่ยใช้ชีวิตปกติ ก็ให้นอน
เฝ้าสวนอยู่ที่กระต๊อบสองชั้นแต่อาการทางประสาทจะ
กำเริบอยู่บ้าง ที่ชาวบ้านเขากลัวเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า
พี่ชายชอบพกมีดอยู่ตลอดเวลาแต่น้องชายเขายืนยัน
นะฮะพี่ผมไม่เคยทำร้ายใครนะ
ก็ จิตเวชเนาะ ผมก็ กับผมมันก็ไม่ว่าอะไรอะ
คนอื่นมันก็มีคนกลัวมันนิดแหละเนาะ ทำไมแกเอาชอบ
เอาอาวุธไปยังไงครับลุง ก็พกไปเฉยๆผมก็ไม่เห็น
มันทำใครนะจริงนะ เราจะไม่เคยทำใคร อ่าแต่ก็พก
อ่า พกอะไรอย่างนี้ ครับผม ขี่จักรยานร่อนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
มอจักรยานมอเตอร์ไซค์
ไม่เคยไม่เห็นเคย
ไม่เคยมั้งผมถ้าผมนี่ว่าผมก็ไม่เห็นมันตีใครนะ
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยมีสามคนนะฮะในเส้นในก้อสองคน

แล้วก็ในวัยคนที่ไปเจอศพคนแรก
เดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป
ใครคือคนร้ายที่แท้จริงในการก่อเหตุอุกอาจ